ทีนี้ประเด็นเรื่องวัคซีนนะคะต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่มีการเปิดประเด็นเรื่องวัคซีนของไฟเซอร์
เริ่มมีการ ถามทวงถามมีหลักฐานมีเอกสารออกมาว่าไฟเซอร์มันเข้าไทยแล้วจริง
สทบอกว่าอันนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของทูตสทไม่รู้เรื่อง
แต่ล่าสุดสสเพื่อไทยนะคะเรียกร้องเลยบอกว่า
นายกไม่น่าใช่นะที่บอกว่าไฟเซอร์วัคซีนไฟเซอร์เนี่ยมาแค่เฉพาะของเอกสิทธิ์ของทูตอย่างเดียว
เชื่อว่ามีคนอื่นได้อีกด้วยเพราะว่าจำนวนที่เข้ามาเนี่ยมันเยอะ
แล้วก็เรียกร้องบอกว่านายกต้องประสานเอาวัคซีนไฟเซอร์เข้ามาช่องทางพิเศษ
เพื่อฉีดให้กับคนไทยก่อนไม่ต้องไปรอขั้นตอนการที่มันยุ่งยากหรอก
สสนี่ก็คือนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรนะคะเป็นสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยค่ะ
ที่เอามาใช้ในประเทศที่สถานทูตสหรัฐอเมริกาบอกว่าอันนี้เป็นความจริง
แต่สุดท้ายข้อมูลถูกลบออกไปเพราะวัคซีนที่จะนำเข้ามาเนี่ย
เขียนไว้แบบนี้เหมือนกันว่าการนำเข้ายาและวัคซีนเนี่ยทำไม่ได้
ประเด็นอยู่ที่จำนวนโดสเขาบอกว่านำเข้ามาเนี่ย
มากกว่าสี่พันโดสค่ะเอ๊ะคนในสถานทูต
มีมากกว่าสองพันคนเลยเหรออืมเขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะ
จริงมันจะมีการกระจายไปสู่บุคคลอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับสถานทูตหรือเปล่า
จริงถ้าตรวจสอบดูก็ไม่น่าจะยาก
เราไม่ได้มีเจตนานะครับว่าจะไปให้ร้ายหรืออยากจะให้ไปดำเนินคดีอะไรกับสถานทูตหรืออะไรนะครับ
เพียงแต่ว่าอยากจะในฐานะที่เป็นฝ่ายค้านเนี่ยก็อยากจะแนะนำนะครับ
อยากจะนำข้อเสนอเนี่ยให้กับ พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับ
ถ้าท่านบอกว่าท่านหาไม่ได้นะครับหรือท่านไม่รู้ว่าเออวัคซีนเนี่ยมันนำเข้าอะไรยังไง
ท่านก็ไปถามสถานทูตอเมริกาเดี๋ยวว่าเขาไปติดต่อยังไงเขาถึงมีวัคซีนเข้ามา
อีกหนึ่งความกังวลก็คือว่าทางรัฐบาลบอกใช่ไหมคะว่าภายในสิ้นปีนี้เนี่ย
จะตั้งเป้าฉีดให้ครบหนึ่งร้อยล้านโดสเพื่อที่จะให้ครอบคลุมในการเป็นภูมิคุ้มกันหมู่
แต่ว่าสสยุทธพงศ์บอกว่าไม่น่าจะทำได้นะเพราะดูทุกวันนี้เนี่ย
ขั้นตอนกว่าจะได้ฉีดยุ่งยากแล้วก็ใช้เวลานาน
ถ้าดูจากจำนวนที่เรารายงานในแต่ละวันเนี่ยมีคนได้รับวัคซีนเนี่ย
ตกหลักพันต่อวันเองซึ่งจริงแล้วถ้าจะให้ได้ตามเป้า
มันต้องหลักแสนแล้วมันจะเป็นไปได้จริงหรือเปล่า

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องของวัคซีนเนี่ยค่ะ
ที่เมื่อวานนี้เราก็นำเสนอไปแล้วว่าทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยบอกว่าจะมีการปลดล็อก
แต่คำถามก็คืออ้าวก็ก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าคนที่อายุหกสิบปีขึ้นไป
ทีนี้ค่ะทางกระทรวงสาธารณสุขก็เลยยืนยันมาแบบนี้นะคะ
แพทย์โสพลเมฆทนผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
กลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มผู้ป่วยเรื้อรังเจ็ดกลุ่มโรคที่ลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมค่ะ
เพราะว่ามีวัคซีนชนิดนี้ถึง สิบหก ล้านโดส ก็คือในช่วงเดือนมิถุนายน
และกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่แหละ
ให้ฉีดสำหรับผู้ที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปได้
ก็จะต้องเป็นผู้ที่อายุหกสิบปีขึ้นไปที่สุขภาพดี
ก็คือจะฉีดในวงที่เป็นลักษณะของการแพร่ระบาดนะคะ
ลดอาการผู้ป่วยที่รุนแรง ลดการเสียชีวิต
นะคะ การฉีดเนี่ยขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแพทย์
ส่วนวัคซีนยี่ห้ออื่นรัฐบาลพยายามจัดหามานะคะ
ก็จะให้ครอบคลุมประชากรให้มากที่สุด
เพื่อความปลอดภัยของประชาชน
ดังนั้นนะคะคนที่ลงทะเบียนผ่านหมอพร้อม
สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุและผู้ป่วยเรื้อรังเจ็ดกลุ่มโรค

ในวันที่เก้าพฤษภาคมก็คือวันนี้ค่ะ
แต่เราตรวจสอบตอนเช้าหน่อยนะคะแปดโมง
มีการลงทะเบียนจองคิวฉีดวัคซีน หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง รายนะคะ
จองคิวผ่านแอปหมอพร้อม หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นสี่พันสองร้อยสิบแปด ราย
จองคิวผ่านโรงพยาบาลผ่านอสมเนี่ยค่ะ
ประมาณเกือบเกือบสามแสน

ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และกลุ่มผู้ป่วย เจ็ด กลุ่มโรคนะคะ
คุณผู้ชมคะ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ
นายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยม
ไปดูการฉีดวัคซีนนะคะ
ไปดูก่อนก่อนจะเปิดบริการให้ประชาชนในวันที่สิบสองพฤษภาคม
จะให้บริการ หนึ่งพัน คนต่อวัน แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
เป้าหมายคือเจ้าหน้าที่ด่านหน้าและกลุ่มอาชีพเสี่ยง
เช่นพนักงานจัดเก็บขยะของห้าสิบเขต

ส่วนสิบสามพฤษภาคม
นายกจะไปสามย่านมิตรทาวน์กับจามจุรีสแควร์

เป็นความร่วมมือระหว่างทางกรทมหอการค้าไทยโรงพยาบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
ซึ่งก็เป็นหนึ่งในสามแนวทางที่นายกรัฐมนตรีบอกค่ะ
ให้กับคนครึ่งประเทศภายในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ